ไม่รู้นะคุณผู้ชมเวลาจะให้เงินคุณพ่อคุณแม่ให้ยังไง

แต่พ่อหนุ่มคนนี้เขาบอกว่าเขาต้องการให้เงินแม่
แต่ว่าให้ธรรมดาโลกไม่จำแม่ไม่จำไม่ประทับใจ

กติกา แม่กิ้งกิ้งทับแบงค์ไหน เห็นครกขึ้นเขายาก

หนึ่งสองสามเริ่ม กิ้งเลย
ครั้ง ป๊าบ ป๊าบ สามร้อย
ไปสามร้อย โอ้ยสองร้อยได้ไหมลดร้อย
เอามา หนึ่งครั้ง ครั้งที่สอง
กิ๊กมา ว้าบ
บ่ได้สักร้อย

คือถ้าเกิดว่ายื่นให้เฉยก็จะได้รอยยิ้ม
แต่ถ้าเกิดว่าให้แบบนี้ก็จะได้เสียงหัวเราะด้วย

ได้สักบาท เออแต่คุณแม่เขาชอบและสนุกดีนะก็มีทั้งแบงค์ยี่สิบแบงค์ร้อยแบงค์ห้าสิบแบงค์ห้าร้อยเนี่ยฮะ
นี่มาอยู่ตรง อันนี้ได้ห้าร้อยนี่แม่ดีใจมากนะฮะคุณแม่ก็รับเงินไปเต็มเกมนี้เขาบอกว่าโอ้ทั้งคุณแม่คุณลูกสนุกสนานครับ
ดูทีเดียวนะฮะก็คนดูก็พากันลุ้นว่าเออคุณยายหรือคุณแม่เขาเนี่ยจะได้ไปกี่บาทนะฮะ
ไม่ใช่แค่กลิ้งขวดจับเงินคุณผู้ชมลูกชายคนนี้เขาสรรหาเขาสรรหาวิธีล่าสุดเอาปิดตาแม่ให้แม่เอาอะไรอะตะหลิว
มาตักเงินไม่รู้จะโดนแบงค์ไหนแหละ อะคุณแม่ค่อยๆตักไป เอาตักไป มีแบงค์พันแบงค์ร้อยแบงค์ยี่สิบ เออเออเออ

ฝั่งนี้มีทั้งเงินมีทั้งของอย่างอื่น

คนเขาก็ไปดูเขาบอกว่าเออมันก็ดีต่อใจนะ
ใครเห็นแล้วอาจจะไปลองทำกับคุณแม่ที่บ้าน
ว่าอาจจะโดนบั้นท้ายหรือว่าโดนยกมาข้างล่าง

ดูว่าจะตักได้สักกี่บาท ลองดูลองดู